เอามาดูต่อกันที่เรื่องอื่นกันบ้างดีกว่านะคะ
เรื่องนี้ปวดหัวปวดปั่นหัวใจกันเหลือเกินนะคะ
จริงเขาบอกว่าสาวสมัยนี้แต่งตัวอาจจะสวยเซ็กซี่

แต่หลังบอกเลยว่านุ่มก็โดนคุกคามเหมือนกันนะคะ

เอวดีเอวพริ้วจนโดนได้เรื่องค่ะ
ปอนั่นเองปออันนบ ปอไม่เล็กนะครับนะตอนนี้ต้องเรียกอย่างนี้ โรคจิต

บอกเลยว่าเจอจังค่ะเพราะว่าเจ้าตัวเนี่ยขึ้นชื่อ
เรื่องของการชอบโชว์ซิกแพคนะคุณ
แล้วก็โชว์ลีลาพริ้วในการเต้นในเอ็มวีเขาแหละ
สาวแท้สาวเทียมต่างตาลุกวาวกันตลอดเวลางานนี้ค่ะ
เขาบอกว่ามีโรคจิตไดเรคเมสเซจมาป่วนให้ได้เวียนหัวกันเลย
ส่วนปอเองจะมีวิธีรับมือยังไงนะคะ
เดี๋ยวไปถามกันเลยดีกว่าค่ะ
ถามว่าปีนี้เปียกไหมบอกเลยว่าเปียกแค่บนเวทีนะครับ
กลับมาบ้านนี่ก็อยู่กับที่บ้านแล้วก็น้องหมาอีก สอง ตัวนะครับ
แล้วก็ อยู่ทำบุญทำทานนะครับ
แล้วก็นั่งสมาธินะครับในวันที่ได้หยุดพักผ่อนนะ
มีคนพูดเรื่องซิกแพคเนาะปีนี้ไม่ได้โชว์เลยอะ
เพราะว่า ยังไม่กล้าพอนะครับผมยังเขินอยู่
ใน ไอ จี นะครับก็มีคนอ่า อ่าถามมาหลายคนเลยว่าเออเห็นเจอโรคจิตป่วนนะครับ
จริงแล้วก็คือมันก็ไม่เชิงโรคจิตหรอก
แต่ว่าเหมือนเวลาเราลงภาพที่มันแบบค่อนข้าง หลังจากเล่นฟิตเนส
หรือว่าภาพออกกำลังกายโชว์กล้ามอะไรอย่างนี้
บางคนเขาก็ มีส่งมาแซวหรือว่าบางคนก็ส่งภาพตัวเองมาอะไรอย่างนี้ก็มีบ้าง
แต่ว่าจริงแล้วก็อยู่ในขั้นที่เรารับมือได้นะครับผม
แล้วก็เราก็ไม่ได้ถ้ามาในแบบที่ ไม่โอเคเราก็พยายามจะไม่ได้ตอบไป
เออนี่แหละค่ะก็พยายามไม่ตอบไป

เผื่อจะได้บ้าง
แซวเล่นเป็นมุกเป็นมุกนะคะแต่ว่าจริงสมัยนี้มันมีหมดนะ

นะคะผู้ชายก็สามารถแบบว่าไปโรคจิตใส่ผู้ชายได้

อาจจะอยากพูดคุยด้วยแหละเห็นหนุ่มปอออกแนวเซ็กซี่แบบนี้

ว่าดูกันที่ผลงานดีกว่านะคะในเรื่องของความเซ็กซี่ก็ดูเป็นกำไรชีวิตแล้วกัน